คู่รักกลายเป็นคู่ร้างไปแล้วนะคะสำหรับคู่นี้เต้ยจรินพรแล้วก็อเล็กค่ะ
คือดิฉันเนี่ยลุ้นเหลือเกินนะอยากจะให้เขารีเทิร์นกัน
คือชอบเขาน่ารัก คือเหมือนแฟนเลยเพราะคู่นี้เนี่ยเขามีลูกด้วยกันเป็นลูกช้างไงคุณ
เออแต่ทีนี้แฟนก็เอ้ยเมื่อไหร่จะมาคืนดีกันหรือเปล่าแต่ว่าขอดับฝันนะคะ
เพราะเต้ยอเล็กออกมาบอกแล้วว่าเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันดีกว่าค่ะ ดูท่าความรักคู่อเล็กเต้ยคงจะหมดลุ้นซะแล้วล่ะค่ะ
โดยทั้งคู่ออกมายอมรับว่าได้ลดสถานะหัวใจลงเป็นที่เรียบร้อยหลังคบหากันมานานหลายปี แม้ว่าเหล่ากองเชียร์ยังคงมีความหวังว่าทั้งคู่จะใช้เวลาปรับตัว และกลับมาสานสัมพันธ์กันได้ในไม่ช้า
แต่ทั้งอเล็กเต้ยก็ควงกันมาย้ำอีกครั้ง ว่าตอนนี้เป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันเท่านั้น เหลือไว้แค่เรื่องงานที่ต้องร่วมงานกันทำให้ธุรกิจรักโลกเดินหน้าต่อไป และยังไม่สามารถให้คำตอบได้ว่าจะหวนกลับมา return ได้หรือไม่
โหกว่าจะกว่าจะมายืนอยู่ตรงนี้ได้มันต้องผ่านการการคิดและการปรึกษากันค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นโดยสถานการณ์ของตอนนี้มันก็ถูกบังคับให้เราต้องคุยกันอยู่แล้ว

เราก็คงไม่ตัดแต่ละคนออกไปจากชีวิต

เรื่องสาเหตุต่างขอให้เป็นเรื่องของสองคนดีกว่าค่ะ
แต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลก็อย่างที่บอกค่ะ
เรายังเป็นแบบเป็น partner ที่ดีต่อกันมากๆ

สามารถคุยกันได้ทุกเรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามค่ะ

บอกตามตรงว่าเราไม่ได้อุ๊บไม่ได้แบบคุยกันลับหลังแล้วไม่อยากจะบอกใครอะไม่มี
คือมันเป็นอย่างนี้สถานการณ์มันเป็นอย่างนี้จริงๆ
ก็เลยตอบไม่ได้จริงๆครับมันมันเราไม่รู้จริงๆ
แต่ว่าเราเป็นเพื่อนกันเราก็แฮปปี้กันกันทั้งคู่ครับ